เรื่องของปืนเนี่ยนะคะวันนี้ก็มีมาตรการระยะสั้นแปดข้อ
โดยกระทรวงมหาดไทยได้ออกมาแล้วนะคะในการคุมเข้มอาวุธปืน
ซึ่งจะต้องมีการขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องแล้ว
รวมถึงงดการออกใบอนุญาตให้กับผู้นำเข้ารายใหม่ด้วย
วันนี้คุณอนุทินค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ได้พูดถึงผลการประชุมพิจารณาควบคุมการครอบครอง
พกพาอาวุธปืนเครื่องกระสุนสิ่งเทียมปืน
ซึ่งมีการออกมาตรการระยะสั้นออกมา แปด ข้อ
ก็จะมีการให้นายทะเบียนอาวุธปืนทั่วประเทศ
งดออกใบอนุญาตให้สั่งนำเข้าหรือว่าค้าสิ่งเทียมอาวุธปืนทุกชนิดค่ะ
สำหรับผู้รับใบอนุญาตรายเดิมที่จะสั่งนำเข้าเพิ่มเติม
แล้วก็ไม่อนุญาตให้รายใหม่ขออนุญาตเป็นผู้ค้า
สั่งนำเข้าสิ่งเทียมอาวุธปืนเพิ่มอีก
รวมถึงขอให้ผู้ครอบครองแบล็งกันบีบีกัน
หรือสิ่งเทียมอาวุธปืนที่อาจจะดัดแปลงเป็นอาวุธปืนได้เนี่ย
ถ้าถ้าใครมีต้องนำไปบันทึกกับนายทะเบียนอาวุธปืน
ตามภูมิลำเนาสำเนาทะเบียนบ้าน ครับ
ให้กรมศุลกากรตรวจสอบการนำเข้าสิ่งเทียมอาวุธปืน

ซึ่งอันนี้ก็จะกำกับดูแลสนามยิงปืนที่จดทะเบียน

ให้การกีฬาแห่งประเทศไทยกวดขันตรวจสอบ
ห้ามคนที่มีอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีเข้าสนามยิงปืน

และตรงกับคนที่มาใช้บริการด้วย

เอากระสุนปืนออกนอกสนามเด็ดขาด

งดออกใบอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัว
โครงการสวัสดิการที่ให้ซื้อได้
ตอนนี้ก็ต้องซื้อได้คนละหนึ่งกระบอกแล้วห้ามโอนด้วย
กระทรวงมหาดไทยไม่มีนโยบายโครงการอาวุธปืนสวัสดิการให้ประชาชนทั่วไป
ยกเว้นแต่เจ้าพนักงานก็จะมีได้คนละหนึ่งกระบอกแล้วก็ห้ามโอน
อย่างที่ได้เน้นย้ำไปตั้งแต่ตอนแรกนี่แหละค่ะ
ก็ขอความร่วมมือสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกระทรวง ดี อี เอส ให้ปิดเว็บไซต์
ออนไลน์ซื้อขายอาวุธปืนเถื่อนสิ่งเทียมอาวุธปืนดัดแปลง
และให้รายงานผลการปฏิบัติงานทุก สิบห้า วันค่ะ
ผู้สื่อข่าวทำความเข้าใจก่อนนะคนที่พกปืนกาไปกามาทุกคนนี้ผิดกฎหมายทั้งนั้นนะ ประชาชนทั่วไปในประเทศนี้ไม่สามารถที่แบบแต่งตัวเสร็จแล้วแล้วก็เอาปืนพกเหน็บเอวแล้วก็ไปไหนมาไหนได้ตามสะดวกโดยที่อ้างว่าเอาไว้ป้องกันตัวเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็คือห้ามพกพา ห้ามเอาไปไหนมาไหนแล้วก็ห้ามซื้อใหม่
อันนี้คือระยะสั้นอย่างที่ได้เกริ่นไปเนี่ยนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็น

ระยะยาวเนี่ยเดี๋ยวเขาจะดูเรื่องแก้กฎหมาย
พระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนและสิ่งเทียมอาวุธปืน
ใครจะขออนุญาตซื้ออาวุธปืนต้องมีเอกสารรับรองแพทย์
เรื่องสุขภาพจิตภาวะทางจิตใจด้วย
นะคะแล้วก็ไม่ให้นิยามแบล็งกันบีบีกัน
หรือสิ่งเทียมอาวุธปืนที่สามารถดัดแปลงเป็นอาวุธปืนได้ง่าย

เทียมอาวุธปืนสุดท้ายมันกลายเป็นอาวุธ
เขาก็จะไม่ให้คำนิยามตรงนี้แล้วว่าเป็นเสียงเทียมอาวุธปืน
นะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเขาก็จะต้องกำหนดให้คนที่จะซื้อสิ่งเทียมอาวุธปืน
ดัดแปลงเป็นอาวุธปืนได้จะต้องยื่นคำขอต่อในทะเบียนอาวุธปืน
นี่ค่ะประมาณสักห้าข้ออันนี้เป็นมาตรการระยะยาว
ที่เดี๋ยวอธิบดีกรมการปกครองก็จะกลับไปร่างคำสั่งการ
แล้วก็จะมีผลบังคับใช้ทันทีที่เสร็จสิ้นค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับมีความเห็นจากทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะฮะ
เรื่องของกฎหมายให้มีการเก็บอาวุธปืนอันนี้หนึ่ง
อันที่สองก็คือโทษที่ใช้กับเด็กเนี่ยมันควรจะมีการปรับแก้ไหมนะฮะ
คือทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะฮะเสนออย่างนี้บอกว่า
ควรมีการแก้ไขกฎหมายให้มีการเก็บอาวุธปืนภายในเวลาหกเดือน
โดยเสนอทางรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะคุณชาดาว่าให้เรียกเก็บอาวุธให้หมด
ถ้าใครถือครองโดยถูกกฎหมายก็ให้คืนเงินถ้าครอบครองผิดกฎหมายให้ดำเนินคดี
แต่ถ้าไม่คืนและเจ้าหน้าที่ไปตรวจพบอาวุธก่อนให้จำคุกตลอดชีวิต
ถ้าเอาอาวุธไปก่อเหตุให้โดนโทษประหารชีวิต
และตนเห็นด้วยที่จะให้แก้กฎหมายลดอายุผู้กระทำผิดให้ได้รับโทษตามกฎหมาย
ท่านอ้างถึงต่างประเทศนะบอกว่าที่จีนเองก็ลดอายุผู้กระทำผิดเหลือสิบสองปีแล้วด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันเรื่องการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเรายังแก้ไขกฎหมายให้คนอายุสิบ
ที่ยังขอเงินพ่อแม่ให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้
ดังนั้นเหตุใดจึงจะแก้คนที่ควรรับโทษเหลืออายุสิบสองปีไม่ได้มีเสียงให้ฟังฮะ
ทินไปแล้วในฐานะรัฐมนตรีมหาดไทยคุยกับชาดาไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยเอานโยบายพี่ไปใช้ดินะเดี๋ยวพี่จะเป็นช่วยจัดการให้ใช่ไหมมันไม่มีอะไรมากเอาสั้นๆนะกระทรวงมหาดไทยนะ แก้กฎหมายพรบอาวุธปืนนะ เรียกเก็บอาวุธให้หมดจีนมันก้าวหน้าไปแล้ว
บ้านเมืองมึงถึงวุ่นวายทุกวันเนี่ยนะผมจะบอกให้ยังไม่มีสติ
ยังคิดวิจารณญาณเลยเฮกันไปเฮกันมาเลือกนู่นเลือกนี่เลือกไม่เป็นกัน
นี่แหละค่ะแล้วก็ในส่วนของกระทรวงดิจิทัลค่ะเมื่อวาน
คือวันนี้ก็มีการเดินหน้านะคะสำหรับกระทรวงดิจิทัลเนี่ย
บอกว่าก็จะต้องใช้เวลาในการพัฒนาระบบเตือนภัยฉุกเฉินทุกรูปแบบ
รวมถึงเว็บไซต์นะคะเว็บไซต์ขายปืนเถื่อน

คุณประเสริฐจันทรรวงทองค่ะรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็ไปคุยกับทาง มือถือค่ายดังทุกค่าย
ถึงการวางแผนงานในการที่จะจัดสร้างกันต่อไปเนี่ยนะคะ
จะมีการจัดทำระบบเตือนภัยฉุกเฉินทุกรูปแบบ
ซึ่งจะต้องใช้เวลาระบบนี้จะเตือนภัยได้ครอบคลุมและสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น
แล้วก็มีการประสานกับกศธชเครือข่ายโทรศัพท์มือถือทุกค่ายแล้ว
ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ติดอุปสรรคเรื่องงบประมาณและจะเร่งทำให้เร็วที่สุดนะคะ
แล้วนอกจากนี้ก็มีการสั่งปิดเว็บขายปืนเถื่อนซึ่งทยอยปิดไปบ้างแล้ว
ก็ขอความร่วมมือไปแล้วและทุกโซเชียลก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ